ชอบดูคนเมาไหมคุณผู้ชมฮะเมาทีไรนี่เรามักจะได้ยินประโยคอะไรแปลก
เรื่องราวนี้เป็นของคนขับแคมรี่คนหนึ่ง แคมรี่แล้วเมาด้วยนะ ไปเฉียวชนกับมอเตอร์ไซค์ ค่ะ อา
ใครชนใครก่อนเนี่ยอันนี้เรื่องหนึ่งแต่ทีนี้ระหว่างที่กู้ภัยกับพลเมืองดีเขาช่วยคนขี่มอเตอร์ไซค์ที่บาดเจ็บอยู่นะ
คนขับแคมรี่เมาอะคุณผู้ชมฮะเมาแล้วมาหาเรื่องกู้ภัยแล้วก็พลเมืองดีด้วยฮะ
พี่ไม่ได้พูดพี่ไม่ได้เมาแต่ใครพี่บอกว่ามันไปด่าพ่อพี่อะพี่ต่อยก่อนต่อยก่อนอะไรถามดิเดินถามว่าไปทำเขาหรือเปล่าถามว่าแล้วว่า เอาละเว้ย คุณผู้ชมเห็นผู้ชาย โอ๊ยกำลังจะเล่าเลยต่อยซะแล้ว นั่นไงนั่นไง
ต่อยกันต่อหน้าตำรวจอะเนี่ย

ผู้ชายเสื้อเชิดเมื่อสักครู่คุณผู้ชมเห็นไหม
เสื้อเชิดแขนยาวแล้วเหมือนจะถกขึ้นมาหน่อยนึง
คุณผู้ชมเห็นแล้วน่าจะตัดสินได้ อ่า
กลุ่มกู้ภัยที่มาช่วยเหลือคนเจ็บก็คือคนขี่มอเตอร์ไซค์ฮะ
กู้ภัยกับพลเมืองดีคนอื่นต้องมาช่วยห้าม
แยกแยกแยกแยก เออ หนุ่มเสื้อเชิ้ตแขนยาวแล้วพับแขนเสื้อคนนี้ เนี่ยคนนี้นะคือคน
เขาไปขับชนมอเตอร์ไซค์ครับจนคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยบาดเจ็บ
บริเวณซอยประชาอุทิศยี่สิบเอ็ดเขตราชบุรณะ
ช่วงเช้ามืดเมื่อวานนี้นะก็คือคืนวันพุธต่อ
เนี่ยดูดิมอเตอร์ไซค์คาแคมรี่เลย
ราชบูรณะกับกู้ภัยร่วมกระตันยูจุดทุ่งครุ

แล้วก็มอเตอร์ไซค์คาวาซากิที่คากันอยู่แบบนั้น
คนขี่มอเตอร์ไซค์คาวาซากิชื่อนายสิทธิชัยอายุสามสิบแปดปี
ก็หัวปูดนะหัวปูดหัวแตกเลยถลอกปอกเปลือกตามตัว
ก็ได้รับบาดเจ็บไปเจ้าหน้าที่ในปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็ส่งตัวคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปโรงพยาบาลบางมศ
อาสากู้ภัยคนหนึ่งชื่อพี่นวพรครับเป็นผู้หญิงนะ
เขาก็กำลังช่วยเหลือผู้บาดเจ็บอยู่ แต่มาโดนชายเสื้อขาวเมื่อสักครู่เนี่ย อืม
เสื้อเชิดคนที่ขี่คนที่ขับแคมรี่นะมาต่อว่าเขา
ทางขวานี่นะคุณนวพรนะที่เป็นกู้ภัย
นวพรเล่าให้ฟังว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาก็บาดเจ็บ
พี่เขาก็เลยช่วยทำแผลให้จู่คนขับแคมรี่เข้ามาด้านหลัง
จะมาทำร้ายคนขี่มอเตอร์ไซค์ซ้ำอีกนะ
พี่นวพรบอกจับใจความได้ว่า
คนขับแคมรี่ไม่พอใจที่คนขี่มอเตอร์ไซค์ไปปาดหน้าเขา
เอาล่ะสิทำยังไงล่ะพี่นวพรต้องเรียกกำลังเสริมเลย

หลังจากนั้นคนขับแคมรี่หันไปหาเรื่องกลุ่มกู้ภัยแทนเว้ย
เออแล้วก็ไปหาเรื่องพลเมืองดีด้วย
จนเกิดการด่าทอชกต่อยกันชุลมุน
กู้ภัยที่ยืนอยู่ต้องเข้าไปแยกครับ

หนุ่มคนขับแคมรี่ทำทีเป็นคุยโทรศัพท์

คุยกับใครไม่รู้แต่ปลายสายเนี่ยนะพี่น้ำแข็ง
หนุ่มแคมรี่บอกกับปลายสายว่าเขาโดนต่อย

หน่อย คนในในสายค่ะที่
เขาโทรไปเขาตอบกลับมาหนูว่าอันนี้เบอร์ใคร
หนูก็เลยงงแอบงงนิดนึง
คือลุกขึ้นมาจะหาเรื่องทุกคนที่อยู่

คนใหญ่คนโตพันตำรวจตีทหารอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าจะเอายศ

แล้วก็พาหนุ่มคัมรี่ไปเป่าวัดแอลกอฮอล
ตอนนี้น่าจะรู้แล้วล่ะว่าเกินจากกฎหมายที่กำหนดหรือเปล่า

ขับเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บครับ

ถ้าคนขับคัมรี่คันนี้อยากจะชี้แจงก็เรียนเชิญนะครับ